คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ
เป็นเรื่องสดร้อนจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
แล้วคนก็พูดถึงแชร์กันในโลกโซเชียลเยอะมาก
เกี่ยวกับเรื่องของป้ายทะเบียนรถ
คือเขาจะมีการประมูลป้ายทะเบียนรถ
ที่คุณจะใช้เป็นชื่ออะไรก็ได้
เป็นชื่อได้เลยนี่เรายกตัวอย่างนะคะ
ประยุทธ์หนึ่งลุงตู่หนึ่งณเดชน์สองยาย่าสาม ภาคภูมิสามสอง โอ้โห
ได้หมดนะคะ อย่างเงี้ยได้ค่ะ เข็มมาสอนเก้าอย่างเงี้ย
แล้วข้างล่างก็เป็นจังหวัด ข้างล่างเป็นจังหวัดถูกต้อง
คือที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้เล่าย้อนนิดเดียวค่ะ
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดขนาด
ลักษณะและสีของแผ่นป้ายทะเบียนรถและการแสดงแผ่นป้ายทะเบียนรถ
และเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีนะคะ
คือเป็นรถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดที่นั่งนะคะ
จากเดิมเนี่ยค่ะก็จะมีลักษณะที่ว่าบรรทัศน์บน
ก็จะเป็นตัวอักษรใช่ไหมคะเช่นกไก่ขอไข่และตัวเลขไม่เกินสี่หลัก
เช่นกไก่ขอไข่หนึ่งสองสามสี่บรรทัดล่างคือจังหวัด ครับ
แต่ป้ายทะเบียนรถรูปแบบพิเศษนี้จะมีการประมูลค่ะ อืม
ประมูลเพื่อนำเงินไปสมทบกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้ถนน
สำหรับแก้ปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการใช้รถใช้ถนน
โดยไม่ต้องใช้เงินงบประมาณทางราชการ เป็นชื่อใครก็ได้นะคะ ครับ
เป็นชื่อใครก็ได้เลยจะมีพยัญชนะมีอักษรมีตัวเลขได้หมด
แต่ประเด็นคือตอนนี้อยู่ระหว่างหารือกัน
ถ้าเป็นชื่อมีตัวอักษรมีสระได้ด้วยเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นคำที่มีความหมาย
ถ้าอันนี้แบบถ้าเป็นคำหยาบอะตัวอักษรมาเรียงกันแล้วมันเป็นคำหยาบอะ
หรือว่าคำที่มันล่อแหลมอะไรแบบ นี้ ใช่ ไป พาดพิงไปล้อเลียนทำให้ใครเสียหาย
อันนี้ต้องไปหารือว่าไม่น่าจะได้นะคะไม่น่าจะได้นะคะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเห็นด้วยนะคะกับเรื่องนี้นะคะ
ก็อาจจะเห็นทะเบียนประยุทธ์ลุงตู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ผ่านความเห็นชอบ
ในหลักการโดยคณะรัฐมนตรีเดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาคงไปออก
ออกระเบียบอะไรเพิ่มเติมต่อไป ขั้นตอนว่าจะเป็นยังไงเกิด ค่ะ
คุณเขมสอนอยากได้เขมสอนอย่างนี้อ่าแล้วต้องไปที่กรมการขนส่งทางบกประมูลแบบไหน
ใช้เท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวก็รอฟังกันอีกที ใช่หรือดิฉันชื่อเขมสอน
อยากใช้ชื่อคนอื่นแล้วมันกลายเป็นล้อเลียนเขา ได้ไหม ได้ไหม
ลักษณะแบบนี้แต่บางคนเขาก็บอกว่าไม่อยากใช้ชื่อตัวเอง
คนจำรถได้ทำอะไรผิดนี่ไม่ได้เลยนะ แล้วแต่ความชอบแล้ว
แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแล้วใช่ไหม จริงจริง
หรือท่านผู้ชมลองส่งข้อความเข้ามานะฮะ
ทางเพจไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้ทางไลน์ที่หน้าจอ
บางคนไม่ชอบให้จำรถตัวเองได้นะเอาจริงใช่ไหมใช่
คนก็อาจจะบอกอาจจะชอบก็ได้ขับมาต้องรู้เลยรถฉัน
เรามาแล้วอะไรอย่างนี้นะ